วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะ พรุ่งนี้พฤหัส ยี่สิบเก้า ครับอืม
ศุกร์สามสิบอีกสองวันนะคะนับถอยหลังแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญ
วินิจฉัยว่าวาระแปดปีของพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
จะสิ้นสุดที่ตรงไหนหรือวันไหนแต่ที่แน่วันนี้
นายกยังคงลงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ดูมีท่าทีว่ากังวลหรืออะไรค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะวันนี้เป็นประธานการประชุมสภากลาโหม
โดยมีผู้บัญชาการสามเหล่าทัพร่วมประชุมด้วย ซึ่งระหว่างที่พลเอกประยุทธ์กำลังจะเดินเข้าห้องรับรองเนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็ตะโกนทักทายบอกท่านนายก พลเอกประยุทธ์ไม่ได้หันมานะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยเรียกย้ำใหม่บอกลุงตู่อ่าพอเรียกลุงตู่หันนะคะ
หันมาโบกมือทักทายแล้วก็เดินเข้าห้องรับรอง

พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มีรายงานนะคะว่า
มีรายงานบอกว่าพลเอกประยุทธ์ได้ให้พรกับคนที่จะเกษียณอายุราชการ สามสิบ กันยายนนี้
หลังจากนั้นเนี่ยก็เดินทางกลับบ้านพักด้วยรถเบ้นส่วนตัว
พันเอกวัญชนะสวัสดีรองโฆษกระทรวงกลาโหม
หรือว่าผู้พันเบิร์ตได้ออกมาเปิดเผยหลังการประชุมนะคะว่า
พลเอกประยุทธ์ก็มีท่าทีที่ผ่อนคลายค่ะ

ก็มีความคุ้นเคยกับสมาชิกสภากลาโหม
ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการอยู่แล้ว
แต่ถามว่ากระแสข่าวเรื่องการรัฐประหารเอ่ย
ลองฟังเสียงรองโฆษกระทรวงกลาโหมพูดนะคะ
วันนี้ก็มีความผ่อนคลายนะครับ
แล้วรวมถึง ด้วยความที่ท่านมีความคุ้นเคยนะครับ
กับสมาชิกสภากลาโหมในหลายท่านที่เกษียณอายุราชการ
ท่านก็ให้ความรู้สึกถึงการขอบคุณอย่างจริงใจนะครับในบรรยากาศในการประชุมวันนี้ครับ